ส่วนอีกหนึ่งข่าวใหญ่และเป็นข่าวสำคัญที่หลายคนติดตาม
ก็คือการหายตัวไปและไปพบว่าเป็นศพนะคะของนางสาวนิชา
ซึ่งถูกแฟนนุ่มชาวเยอรมนีอายุ สามสิบหก ปีเนี่ยทำการฆาตกรรม ครับ
ค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะคะว่าผู้ต้องสงสัยนะคะก็คือ
แฟนนุ่มชาวเยอรมนีจะเป็นผู้ก่อเหตุจริง
และที่สำคัญก็คือตำรวจเขามีหลักฐานสำคัญ
ก็คือหลักฐานที่ได้จากห้องเช่าและก็รถเช่า
หลักฐานสำคัญนี่ก็คือคราบเลือดภายในกระโปรงท้ายรถเก๋ง
ที่ติดอยู่กับพรมรองพื้นและลายนิ้วมือแฝงในรถนะคะ
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เก็บได้ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบและหาหลักฐานสำคัญทางนิติวิทยาศาสตร์
ภายในรถเก่งเช่าและบ้านเช่าของนายพับเคอร์นิโค
อายุ สามสิบหก ปีชาวเยอรมัน
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะตามหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ต
ในคดีฆ่านางสาวพิชชานามพดุงแฟนสาวชาวไทย
และนำศพไปทิ้งบนเขาในตำบลวิชิต
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบคดีค่ะ
สำหรับคราบเลือดที่ติดพรมรองพื้นอยู่นี่
ของศพนางสาวพิชชาอีกครั้ง

คบกันมาประมาณ สามถึงสี่ เดือน

เพราะว่าน้องสาวไม่ค่อยได้เล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
ฟังเสียงพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
พนักงานสอบสวนนะคะตอนนี้เตรียมประสาน

เพื่อสอบถามอาการของนายนิโคนะคะ
ถ้าแพทย์วินิจฉัยเห็นว่าต้องนอนพักฟื้นต่อ

ไปแจ้งข้อกล่าวหาที่โรงพยาบาลส่วน

ตอนนี้ศาลจังหวัดภูเก็ตก็อนุมัติออกหมายจับแล้วนะฮะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้น

เพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายนะครับ

หากกระบวนการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เสร็จสิ้น
พี่สาวจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูเก็ต
ตามครอบครัวที่ได้รับมอบหมายมานะคะ
สำหรับที่มาของคดีนี้ย้อนไปนิดนึงนะคะ
ที่มาของการที่นางสาวพิชา
ก็คือนางสาวพิชานี่หายตัวไปจากบ้านเช่า
ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุทะเลาะกับแฟนนุ่มอย่างหนัก
จากนั้นเพื่อนบ้านไม่มีใครเห็นฝ่ายหญิงอีกเลยนะคะ
กระทั่งมาพบเป็นศพในช่วงค่ำวันเดียวกัน
สืบสวนเดินทางไปที่บ้านเช่าของนายนิโค

แต่เมื่อนายนิโคเห็นตำรวจ
กลับใช้มีดคัตเตอร์เชื่อดคอตัวเอง
หวังหนีความผิดแต่ว่าตำรวจก็ช่วยเหลือไว้ได้ทัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอว่า
เขาจะฟื้นเมื่อไหร่และให้ปากคำได้เมื่อไหร่
ใช่นะครับส่วนหลานสาวของนางสาวพิชชา

ผู้เป็นแม่บอกห่วงหลานสาวมากนะครับ
เพราะว่าไม่มีแม่เป็นเสาหลักของครอบครัว
เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตมีลูกด้วยนะครับ

ใช่ส่วนลูกวัยสิบเอ็ดปีบอกว่ารักแม่มากที่สุด

อยากให้แม่ไปสู่สุขตินะครับ